เออทำไมเขาถึงคนไทยถึงไปที่เขาเรียกว่าไปขุดทองอะ
ไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้โดยเฉพาะแถบตะวันออกกลางเนี่ย

ก็ต้องบอกว่าถ้าถ้าถามบอกบริษัทที่บ้านเนี่ย
เรามีธุรกิจนี้มาไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี

ผมก็โตมาจากการที่ได้พบปะพูดคุยกับแรงงานที่มา
มาสมัครงานแล้วก็เดินทาง
แม้กระทั่งตอนเด็กเนี่ยเขาจะเดินทางเนี่ย
คุณพ่อเนี่ยก็ยังพาเราไปส่งคนงานเลย

เพราะคุณพ่อต้องพาคนงานเนี่ยไปไปที่ตะวันออกกลาง
ท่านพาไปเองเลยเหรอใ ช่ครับพาไปเองครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าถามบอกว่าแรงงานใหม่ไหม
ฝีมือทักษะแรงงานไม่พอไม่เพียงพอเราก็ต้องมาฝึกฝน
ให้เขามีทักษะฝีมือแรงงาน
ให้ตรงตามกับสเปคนายจ้างที่ที่จะจ้างไป

ก็คือว่าทุกคนต้องเป็นฝีมือแรงงาน
ที่ที่มีทักษะที่พร้อมที่จะทำงานอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยถามว่าประเทศ
แรงงานไทยเนี่ย ถ้าถามบอกในภาพมองของต่างต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะตะวันออกกลางเนี่ย
เขาจะเจาะจง ฝีมือแรงงานไทยซะมากกว่าหนึ่ง
ด้วยบุคลิกนิสัย ด้วยด้วยด้วย ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ที่เป็นศาสนาพุทธนะครับผมซึ่
ซึ่งเราไม่ไปไปไปมี violence กับใครอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในกรอบ เอ่ออยู่ในเกณฑ์เนี่ยถ้าส่วนมาก
แล้วอุปนิสัยเนี่ยของคนไทยเนี่ยจะยิ้มจะสู้งานจะไม่หนีงานจะไม่บ่นกับนายจ้าง
จะจะด้อยกว่าก็ในเรื่องของภาษา ถ้าเปรียบเทียบประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยจะได้เปรียบของภาษา
แต่การทักษะของงานอาจจะสู้คนไทยไม่ได้
แล้วก็ยิ่งยิ่ง รอบๆบ้านเนี่ยก็คือว่าของเราเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นประเทศที่มีโอกาส
เพราะคนฝีมือแรงงานไทยเนี่ยมีทักษะแล้วก็มี กฎหมายรองรับเรามีกระทรวงแรงงาน
แต่ก่อนเนี่ยกรมแรงงานเนี่ยอยู่ในกระทรวงแรงงานเอ้ยอยู่ในกระทรวงมหาดไทย ก็ต้องแตกออกมาจนเป็นได้กระทรวงแรงงานนะครับ
เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไป สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเนี่ยเราส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ
โดยเฉพาะตะวันออกกลางเนี่ยเป็นหลายหมื่นคนนะครับ
แล้วก็รายได้เงินตราต่างประเทศที่มาจากแรงงานไทยไปค้าแรงงานเนี่ย
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีละ สามถึงสี่หมื่น ล้าน
ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเรามีรายได้จากแรงงานที่เราไปไปทำงานให้กับต่างชาติเนี่ย
มีรายได้เข้ามาประเทศเนี่ยเป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะสูง คือคุณ
คือคุณอย่าไปมองว่าเขาไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วเขาได้เงินแค่ตัวเขาเองไม่ใช่นะฮะ

ก็คือว่าโดยหลักการเนี่ยภาษีเสียที่ไหนก็คือเสียที่นั่น

หรือเราถ้าเราจะเลือกไปเสียสมมุติเรามีรายได้ที่ต่างประเทศ
เขาก็จะถามว่าคุณจะเสียภาษีที่ไหน

ถ้าสมมุตินักกอล์ฟไปเล่นกอล์ฟ

เขาก็จะต้องเสียว่าเขาก็จะระบุว่าคุณจะเสียภาษีที่ไหน
แต่ส่วนมากต้นทางเนี่ยเขาจะเก็บไว้ก่อน
ดังนั้นเนี่ยเป็นรายได้ที่มาแล้ว declare ภาษีไปแล้ว อืม

เพราะฉะนั้นที่เขาส่งเงินกลับบ้าน

ที่แบบว่าเขาจะเอามาจุนเจือครอบครัว

ซื้อข้าวซื้อของสร้างบ้านสร้างช่องขยายกิจการทำ

มันคือเงินรายได้เข้าประเทศทั้งนั้น
อย่างที่พ่อน้องที่ไปทำงานที่อิสราเอล
ที่บอกว่ามันกำลังจะจบ contract แล้ว

เขามีรายได้จากเงินที่ลูกชายเขาเนี่ย
ไปค้าแรงงานไปทำงานโดย สุจริตนะครับผมครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นที่หวังของครอบครัว
เคยไปแต่เริ่มหมดแรงแล้วนะครับดังนั้น
เนี่ยมันก็หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อมั่นว่า
หนึ่งเงินดี เงินดีแล้วก็เราคนไทยสู้งาน เงินดี
คุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญ
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ